วันนี้เราให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาแนะนำสถานที่สุดปังที่คุณไปขอโชคขอลาบใช่ไหม
ดูสิว่าจะมีสถานที่ที่เราอยากจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้บ้างหรือเปล่า

จากรูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดหัวทุ่งน้อย
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเอง

ชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าไอ้ไข่เนี่ยโอ้โห
น่าจะต้องมาให้โชคให้ลาบกับตัวเขาบ้างล่ะ

แล้วก็คิดว่าน่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้นในงวดหน้าอย่างแน่นอน
แล้วที่ผ่านมานี่นะก็มีนักเสี่ยงโชคจากทั่วทุกสารทิศ
แวะเวียนไปไปขอโชคขอลาบกันต่อเนื่องเห็นไหม
หวังว่าจะลุ้นรางวัลใหญ่กันบ้าง
บางรายนี่เขาแอบไปส่องคุณสังเกตไหมว่า

ดิฉันคิดว่าบางคนเขาน่าจะเล่าต่อกันมา
ว่าให้ไปดูบริเวณด้านหลังของไอ้ไข่หน่อย
บริเวณตรงนี้บางคนเขาก็ว่ากันว่าเขาเห็นอย่างนั้นอย่างนี้
แต่มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนไงคะ
หลังจากที่ส่องรูปปั้นไอ้ไข่แล้วก็ไปส่องเลขที่ปลายประทัด

แต่ดิฉันก็คิดว่าแต่ละคนจุดแล้วเลขก็ไม่เหมือนกัน
ไม่รู้แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน
รวมไปถึงอีกหนึ่งที่ที่ต้องดูก็คือ

บอกเลยว่ามองกันเนี่ย
สิบตาก็สิบเลขสิบแบบว่ากันไป

และอีกที่หนึ่งนะก็ฮอตฮิตไม่แพ้กันเลย
ก็คือที่วัดท่าใหม่อิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านไปกราบไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่ลูกแม่อิ ครับ
เป็นช่วงโค้งสุดท้ายในการเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ไง

แล้วก็สังเกตนะว่าบริเวณหน้าอกด้านซ้ายของรูปปั้นไอ้ไข่
จะมีรอยทองคำเปลวหลุดลอกออก
ดูแล้วมันก็สามารถจินตนาการกันได้ไปต่างนานานะ
ทางด้านผู้ดูแลวัดบอกว่าในช่วงนี้ก็จะมีผู้คนมาแวะเวียนขอโชคขอลาบ
แล้วก็มาแก้บนตลอดทั้งวัน
ทางวัดเองก็อะถ้าใครจะแก้บนด้วยการจุดประทัดทางวัดก็อนุญาต

คุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์กันบ้าง จากไอ้ไข่ไปดูตะเคียน แม่ตะเคียน
นี่ครับสำนักสงฆ์บ้านริมขานอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะ
ชาวบ้านเขาแห่กันไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ
แล้วก็ไปทำตามประเพณีในช่วงแบบนี้ วนลูปกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว ค่ะ
ก็ไปถูไปไถนั่นแหละฮะไปถูไถเจ้าแม่ตะเคียนทองฝาแฝด
ที่ชื่อว่าเจ้าแม่สบายพรและเจ้าแม่สบายแพร่
เขาบอกว่าให้โชคให้ลาบมาหลายงวดแล้ว
เอ้าล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลย
แล้วสังเกตเห็นว่ามีการเปลี่ยนชุดให้กับเจ้าแม่

คือจากสีขาวนะเป็นชุดสีแดงที่สวยงาม
นี่ต้องแดง อย่างนี้ แดงอย่างนี้ ใช่ครับถ้าชุดไม่แดงไม่มีแรงให้พรฮะ สวยงามมาก แดงสดเลย
เขาว่าอย่างนี้ชาวบ้านก็เล่าว่า ได้ขอให้คณะแม่ชีจากถ้ำตองนะ
มาปฏิบัติธรรมแล้วก็ช่วยกันเปลี่ยนชุดใหม่ให้กับเจ้าแม่
คือเรื่องของเรื่องชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่า สองถึงสาม วันก่อน
มีชาวบ้านเห็นแล้วก็ฝันเห็นเจ้าแม่บอกว่า
ขอเปลี่ยนเป็นชุดสีแดงเพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่ปี

ก็เลยเปลี่ยนให้เป็นสีแดงรับคริสต์มัสไปด้วยเลย

ก็จะได้สดใสเนาะมีสีสันกันก็ว่ากันไปนี่ก็เป็นความเชื่อเหมือนกัน
แต่ดิฉันจะพาไปอีกหนึ่งที่ค่ะเป็นบ้านเลขที่ห้าสิบเก้าทับสี่
อยู่ในอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นบ้านของนางศิวนัทรัชตะดำรงรัฐนะคะอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นกรรมการและเหรัญยิกวัดพระธาตุดอยคำหรือที่เรารู้จักกันในนามของป้าอ้วนดอยคำ
เขาจัดพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่นี่ค่ะชุดใหญ่เลยชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้
โดยมีพระพรหมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดปฐุมคงคา
และเจ้าคณะภาคเจ็ดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยนะคะ
และโอกาสนี้ค่ะพระพรมเสนาบดีก็ได้มอบพระพุทธมหาชนก
พระพุทธรูปปางมารวิชัยทรงเครื่องให้แก่ป้าอ้วนดอยคำ
หรือว่านางศิวนัทคนนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
โดยผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยก็พุ่งเลยพุ่งความสนใจไปที่

เลขใต้ฐานพระ
รวมไปถึงเลขที่บ้านหลังใหม่ของป้าอ้วนใช่ค่ะเพื่อบางคนก็หวังว่าจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโช
บาลในงวดที่จะถึงนี้นี่แหละแต่มันก็เป็นความเชื่อแบบนี้แหละบางคนทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็ถือว่าเอาเลขที่บ้านของตัวเองไปซื้อลอตเตอรี่แล้วกัน
อาจจะมีดวงมีโชคมีลาบแต่มันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ
วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
จ้าลุ้นกันไปพอมีความสุขนะ